เพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวมีคิวเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไต้หวัน

เขาเดินทางไปไหว้ขอพรเสริมความปังองค์พระพิคเนธ
ไปที่วัดไทยในไต้หวันนี่แหละนะฮะ
แล้วที่บอกว่าไม่เสียชื่อนักร้องลูกทุ่งสายเสี่ยงโชคคืออะไร
ไปเลยค่ะไปหมุนล็อตโต้ที่นู่นอีกด้วย
จะได้เลขอะไรกลับมาไปดูจากคลิปส่งตรงมาจากไต้หวันค่ะ
หมุนค่ะพี่น้อง
มุนไปแล้วได้อะไร อุ้ยเลข

เลขหก

หกเก้าหกเก้าไปซื้อก่อน

เห็นอะไรคะคุณดูกันทันหรือเปล่า?
ค่ะ เห็นเลขสี่เก้าตรงฐานเนี่ย

ปังเห็งทุกคนนะคะและอย่างคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าสาวนุษย์เธอก็เดินทางไปไหว้ขอพร
รวมทั้งแก้บนที่วัดหลงซานไทเปด้วย

พอกลับเมืองไทยเธอสมหวังคุณผู้ชม
ครั้งนี้ก็เลยต้องเดินทางกลับมาแก้บน
ขนมไทยสารพัดชนิดเลย
แล้วก็ยังครบเลยยังไม่จบนะฮะ

บอกเลยดูท่าทางว่าคำขอนี้

เพราะว่าอาการของน้องนุษย์เก็บไว้ไม่อยู่แบบนี้ค่ะ

ตื่นเต้นเหมือนวันที่

กัน พี่น้องเตรียมใส่ซองเลยเด้อค่ะ
ถามท่านอธิษฐานในใจว่าถ้าจะได้แต่งงานภายในปีนี้หรือเปล่ากับหนุ่มรู้ใจคนนี้หรือเปล่า
แล้วมันก็ออกมาแบบตามที่น้องอยากจะให้เป็น
คนด้วยนะคะ อยากจะรอฟังข่าวดีของ น้องนุชเร็วๆนะคะ หล่อไหมสิ อืม ค่ะแต่หวานใจคุณนุชดิฉันเคยเจอแล้วนะหล่อ smart นะคะแล้วก็เป็นหนุ่มในเครื่อง แบบด้วย ค่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้